ถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลครับ
วันนี้ช่วงนี้เราก็ต้องพาคุณผู้ชมไปไหว้

ให้หัวใจมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะ
พาไปที่แรกนะครับไปที่จังหวัดพยาวครับ
มีชาวบ้านเขาพากันเอาดอกไม้ทูบเทียน

แล้วก็ขอโชคลาภจากรูปปั้นเจ้าพ่อปัญญา
ในอนุสรสถานก้างหงดอนชัย
ที่บ้านศรีชุมนะฮะตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้ที่พยาวแล้วฮะ
ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้ว่าเจ้าพ่อปัญญาเนี่ยนะ
มีอิทธิฤทธิ์สามารถช่วยเหลือให้
คนที่ไปขอเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาคนเจ็บคนป่วยเรื่องการงานขอให้ได้งานแบบนี้ตลอดจนเรื่องของโชคลาภต่างๆถ้าใครที่ไปขอแล้วสำเร็จก็ต้องไปร่วมงานเซ่นไหว้กันในเดือนห้าและเดือนเก้าของทุกปี
ซึ่งจะเป็นงานประเพณีเลี้ยงเจ้าพ่อปัญญานะครับ
สำหรับเรื่องของตัวเลขที่ชาวบ้านเข้าไปกันในครั้งนี้เนี่ย
เขาก็เห็นเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม
ทั้งเจ็ดสองทั้งสองห้าสี่ห้าสี่ศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับ

แล้วก็กระซิบบอกนักข่าวเรามาก็เลยเอามาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังนะครับ
ส่วนที่นครราชศรีมาค่ะชาวบ้านบ้านไผ่นกเขาที่อำเภอห้วยแถลง
เขาไปเจอต้นตะเคียนยักษ์ยาวกว่าสิบสี่เมตร

ไปเจอตอนกำลังขุดลอกลำห้วยที่หลังวัดท้ายหมู่บ้าน
เจอวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ตะเคียนเนี่ยมันจมอยู่ใต้ก้นลำห้วยความลึกแปดเมตรนะคะ
ชาวบ้านพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บมาเลยค่ะ
มาดูเอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบมาไหว้มาบูชา
เอาผ้าเจ็ดสีเดี๋ยวนี้สามสีมันน้อยไปแล้วเนาะ
ต้องเจ็ดผ้าเจ็ดสีนะคะผูกตามความเชื่อ
เพราะเขาเชื่อว่าน่าจะมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่

ไม่ใช่แป้งที่บ้านด้วยนะเอาแป้งใหม่มาเลย
เทแล้วก็ถูถูดูหวังจะได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชคนะคะ
ชาวบ้านเขากระซิบบอกผู้สื่อข่าวเรามาว่า

แต่ก็ไม่รู้ว่าตาเรามันไม่เหมือนกันเนาะ ใช่ครับ

ต่อที่วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทอง
ชาวบ้านเขาไปขอโชคลาภจากเจ้าโทน
โทนเป็นแมวเป็นแมวตัวผู้ขนาดใหญ่เลย

นี่หน้าตาเขาเอาเรื่องอยู่นะ ยังสิ

เมื่อกี้มันบังอยู่นะ หน้าตาเขาเอาเรื่องเหมือนกันนะ
สีขาวดำตัวนี้อายุสามปีไปชอบไปนอนอยู่ตรงนี้
นอนตามต้นตะเคียนเอ้ยก็ไปนอนตามแผงขาย
ที่ผ่านมาเจ้าโทนถ้าเจ้าโทนไปนอนทับสลากที่แผงไหน
มักจะมีนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปซื้อแผงนั้น
และถูกรางวัลเป็นประจำจนทำให้เจ้าโทนเขาดัง
ล่าสุดไปนอนทับแผงนี้โอ้โหแผงนี้ขายดิบขายดีนะฮะ
เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคนจะไปซื้อแผงนี้กัน
แล้วก็มาลุ้นกันว่าเจ้าโทนจะให้โชคอีกหรือเปล่านะครับ
ปิดท้ายที่วัดเชษวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบ
ที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของเทพกุมารแก้วปิ่นเพชร
ที่ประชาชนเขาเรียกกันติดปากว่าน้องปิน
พอใกล้ออกรางวัลเท่าไหร่นะประชาชนก็มาเลยค่ะ
กราบไหว้กันไม่เว้นแต่ละวันเลยงวดนี้เลขในอ่างน้ำมนต์ของน้องปิ่น
มีหยดน้ำตาเทียนเห็นตัวเลขชัดเจนประกอบไปด้วยเลข เลข มีไหม นี่ ค่ะคุณผู้ ชมตามนี้ไม่บอกดีกว่าเพราะว่าอะให้ดูกันในอ่างเลยแล้วกัน เออนั่นนะฮะ ตามนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเห็นไม่เหมือนกันดิฉันนี่เห็นไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนะฮะ
แล้วก็เป็นบรรยากาศสีสันจากทั่วประเทศที่
นักข่าวเราก็ไปเสาะแสวงหามาฝากคุณผู้ชมนะครับ